สวัสดีครับเหลืออีกสิบนาทีโดยประมาณนะครับการแข่งขันจะเริ่มขึ้นสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
เต็งหนึ่งของกลุ่มนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเต็งหนึ่งของรายการด้วยถ้าเกิดว่าเข้าไปในรอบลึกกว่านี้
มาตรฐานของเขาสูงกว่าเราแต่ผลงานการเจอกันของทีมชุดนี้ที่เคยเล่นกับญี่ปุ่นมานั้นไม่เป็นรองนะครับ

ผลงานการเจอกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนั้นเกิดขึ้นมานานนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย
ฟุตบอลริโอลิมปิกในตอนนั้นโซนเอเชียไทยแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ประตูต่อ ห้า นะครับ
แล้วก็ญี่ปุ่นกลับไปเล่นในบ้านชนะไทยอีกหนึ่งศูนย์นะครับ

ประตูของไทยได้จากจตุพงศ์ทองสุกแล้วก็จากนั้นแพ้ไปอีก ศูนย์ต่อหก ในการเล่นในบ้าน
เอเชียนเกมครั้งที่สิบสี่ที่เกาหลีใต้
ไทยนั้นก็แพ้ญี่ปุ่นไปศูนย์ต่อสามในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ
ชุดนั้นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นเป็นผู้เล่นนะครับ
โคต้าอายุเกินที่ถูกส่งไปเล่นด้วยครับ
จากนั้นเกมการแข่งขันบอลโลกในรอบคันเลือก
โซนเอเชียในปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้นะครับคัดตอนนั้นรอบที่สาม ทางญี่ปุ่นชนะไทยไป สี่หนึ่ง ในการเล่นในบ้านโดย
จากรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยยิงตีเสมอนะครับก่อนจะแพ้ไปและไทยกลับมาเล่นในบ้านแพ้ญี่ปุ่นไปศูนย์ประตูต่อสาม
ก่อนที่การเจอกันแบบเป็นทางการในครั้งล่าสุด
จะเกิดขึ้นในฟุตบอลรายการเยาวชนสิบเก้าปี
ครั้งนั้นไทยหักปากกาเซียนโดยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ

ภายใต้การคุมทีมของสมชายช่วยบุญชุมชุดนั้น

วัดกับญี่ปุ่นซึ่งโตขึ้นมาแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งในวันนี้ครับ